เริ่มที่ทีมวอเล็กบอลสาวไทยกันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวคืนนี้นอนดึกกันหน่อยนะครับตีหนึ่งครึ่ง
ก็จะลงสนามนัดที่สองในศึกชิงชำโลก
พบกับโปแลนด์นะครับแม้ว่าที่ผ่านมาในช่วงห้าเกมหลังเนี่ย
เราจะแพ้มาหมดนะครับแต่ทีมสาวไทยก็
หวังว่าเกมนี้จะล้างตาเอาชนะให้ได้บ้างนะครับ
ก็มีการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นะครับทางโค้ดด่วน
ก็เน้นไปที่ข้อผิดพลาดกับเกมกับทางตุรกีนะครับ
มีการปรับสภาพสนามในเรื่องของแสงและขนาดสนาม
ก็ยอมรับนะครับว่าเล่นสองเกมติดต่อกันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ
แต่ตอนนี้นักกีฬามีความมั่นใจมากขึ้น มีความสมบูรณ์
แล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับก็พร้อมเจอกับโปแลนด์คืนนี้ตีหนึ่งครึ่งนะครับ
นอกจากนั้นนะครับโค้ดออสกิติพงศ์รัชดาเกียงไกร
อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอเตอร์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้เข้ามาช่วย
เสริมความแข็งแกร่งด้วยนะครับให้กับทีมสาวไทย
โดยเฉพาะเรื่องของทัศนคติแล้วก็จิตใจครับ
จึงมาร่วมเล่นเกมวอร์มบอลแล้วก็จ่ายบอลให้กับนักกีฬา
เกมกับโปแลนด์จะเป็นเกมที่สนุกนะครับ
ไทยต้องเล่นให้มีความแน่นอน และก็มีความสุขในการเล่นให้มากที่สุดนะครับ สร้างแผนการเล่นที่จะเอาชนะทีมโปแลนด์นะซึ่งทั้งตัวโค้ชเองก็ดีสตาฟและก็นักกีฬาเนี่ยก็ทำงานกันอย่างตั้งใจ แล้วก็ทุกคนก็มุ่งมั่นนะครับ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็จะเล่นในเกมของเรา คือเล่นให้ ในรูปแบบของเราแล้วก็ให้มีความแน่นอนนะแล้วก็มีความสนุกสนาน
ด้านหัตยาบำรุงสุขกับอัชรพรคงยศก็บอกว่าการเจอกับโปแลนด์ครั้งที่สองในปีนี้
ก็ยังใช้ผู้เล่นเดิมนะครับแต่มีการปรับเปลี่ยนอยู่บ้าง
ไทยต้องไปดูวิดีโอเพื่อเรียนรู้แล้วก็ข้อผิดพลาดของตัวเอง
เพื่อนำมาปรับปรุงส่วนการดูแลร่างกายก็พักผ่อนเต็มที่นะครับ
แล้วก็มีหลายฝ่ายเข้ามาช่วยดูแลด้วยนะครับ
กินให้ถึงแล้วก็เรากินแบบพวกโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยเสริมเข้าไปอะไรที่มันเสริมได้ก็คือเสริมเลยค่ะ แล้วก็พวกการนอนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วก็พยายาม recovery ร่างกายตัวเองให้เร็วให้เร็วที่สุด

ซึ่งหนูว่าพอเราได้ทานอาหารไทยอะอย่างน้อยมันได้เติมพลังแบบได้กินข้าวอะคือเราคนไทยอะเราก็ต้องติดกินข้าวอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราได้กินข้าวมัน
ไปดูอีกตัวช่วยของสาวไทยนั่นก็คือเจ้าหน้าที่
แล้วก็ทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็มาทั้งหมด หก คนมาช่วยดูแลเพื่อฟื้นฟูร่างกาย
พร้อมกับอุปกรณ์ที่มาในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ก็มีทางแคปซูลออกซิเจนหรือไฮเปอร์เบริกแคปซูลนะครับ
แล้วก็มีเครื่องเลเซอร์กำลังสูงเพื่อมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วย
แล้วก็เครื่องปล่อยคลื่นเหนือแสงนะครับ
อันนี้เนี่ยมาตรวจดูอาการบาดเจ็บของนักกีฬาด้วยนะครับ
ก็สถิติการพบกันนะครับไทยอันดับสิบสี่ของโลก
กับโปแลนด์อันดับ สิบสาม ของโลก
ครั้งหลังสุดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราแพ้รวดเลยนะครับ
ไทยแพ้ไปบุดหวิดนะครับสองต่อสามเซตนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้เอาใหม่ได้นะครับ
ส่วนทีมวอเล็กบอลชายครับไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
เดินทางไปแข่งขันรายการชายหาดนะครับ
ที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังแข่งจบเนี่ยรถกระบะที่มานะครับ
ดันไปติดลมโคนงานนี้ก็ต้อง ออกแรงกันเต็มที่ครับ
ในโซเชียลก็ไม่ได้สนใจการรวมพลังเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าไปโฟกัสการออกเสียงของนักกีฬาชายครับ
พร้อมกับเอาใจช่วยว่าจะสามารถเนี่ยดันรถขึ้นที่ติดลมได้หรือไม่นะครับ

ชายแท้ทั้งหมดแรงเข็นไม่เท่าไหร่
แต่แรงกรี๊ดเนี่ยมาเต็มนะครับ
ก็ดูลีลาก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ
ไปดูเรื่องราวของฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
มีการลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะลงสนามนัดแรกในศึกชิงแชมป์เอเชีย

คืนนี้ก็จะแข่งเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ก็มีการซ้อมประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
เน้นไปที่การทบทวนแท็กติก

มีรายละเอียดของเกมรับที่เราเองก็ยังมีช่องว่างนะครับ

เพื่อสร้างความมั่นใจในเกมต่อไปนะครับ